เหตุการณ์นี้คนที่เจอเหตุการณ์โดยตรง

ว่าผู้ชายคนหนึ่งฝ่าเคอร์ฟิลล์ออกจากบ้านมา
แล้วมาตะโกนโหกเวกโวยวายหน้าบ้าน

ทำไมมาถามหาตอนดึกแบบนี้

กันก่อนนะครับ

เกงอะไร มึงก็พูดมาดิแชทไม่มีทักเหรอ เป็น อย่ามากางเกงฟอร์มไม่ พอเปล่า เอาไป มึงมาดิ กูแจ้งความแน่ เออ
เห็นคลิปแค่นี้เราก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะนี่มันดึกดื่นแล้วไงจะสี่ทุ่มแล้ว
มันเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยในพื้นที่นนทบุรี
ประมาณสักสามทุ่มห้าสิบสี่นาที
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นี่เองนะครับ
เจ้าของบ้านย่านจังหวัดนนทบุรีอัดคลิปไว้นะครับ
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้บุกมาหน้าบ้าน
ตะโกนหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
แล้วก็โวยวายเสียงดังอยู่ในซอย
ทีนี้เจ้าของบ้านที่อยู่ด้านบนก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้น

ผู้ชายคนนั้นอ้างแบบนี้ครับบอกว่าจะมาซื้อกางเกง

และอีกอย่างหนึ่งนะพอซูมเข้าไปดูนะฮะ
เห็นเลยว่าในมือของผู้ชายคนนี้ถือมีดมาด้วย
และยังเหมือนยกมีดขู่ขู่ว่าจะฟันคนในบ้าน
ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปไว้บอกว่าในบ้านนะมีแต่เด็กและคนแก่
และทีนี้ก็เลยต้องตะโกนขู่มันไปเหมือนกัน
บอกว่าถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ
ผู้ชายคนนั้นก็เลยถอยหนีไปนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปสอบถามหญิงสาวอายุ สิบหก ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็คนที่อัดคลิปนี้ไว้นะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองแล้วฮะ
แล้วเธอเล่าอีกนะครับว่าก็เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้
น่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละมีอาชีพขายนมเปรี้ยวนะ
อายุยังไม่เยอะอายุสัก สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ย ค่ะ
ส่วนตัวเธอเองไม่เคยมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้มาก่อน
แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าแฟนนุ่มของเธอ
เคยมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้หรือไม่นะครับ
คือในช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้เธอก็เล่าย้อนให้ฟังนะ

ผู้ชายคนที่มาตะโกนโหกเวกโวยวายหน้าบ้านเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียนแถวบ้าน
มาขายนมเปรี้ยวอยู่ภายในซอย
และพอกลางดึกสามทุ่มกว่า
ก็ มาพร้อมกับเพื่อนสามคน
ขี่จักรยานยนต์มาสามคัน

อยู่ตะโกนโหกเวกโวยวายซื้อกางเกงซื้อกางเกงอะไรนะครับ
ทีนี้คนแถวนี้เขาบอกว่าโอ้โหกลัวมากไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็บอกว่าถ้าถึงขั้นว่าผู้ชายคนนี้
ถือมีดบุกเข้ามาในบ้านอาจจะมีคนบาดเจ็บอันตรายด้วยนะครับ
เดี๋ยวเที่ยงวันนี้จะเข้าไปแจ้งความเอาผิด

ก็ต้องให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
หวั่นว่าผู้ชายคนนี้จะกลับมาก่อเหตุอีก

ให้ชัดด้วยว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ของบ้านหลังนี้ไปมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้มาก่อนหรือไม่
นะฮะ นี่เกิดขึ้นเมื่อคืนใช่ไหมคะ